มีข้อมูลที่น่าสนใจออกมาจากกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์
ออกมาเปิดเผยจำนวนเสือโครงที่อยู่ในประเทศไทยครับ
ในป่าธรรมชาติรวมทั้งในสวนสัตว์ที่ได้รับอนุญาต
มีประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ตัวพร้อมยืนยันว่าไม่มีการค้าซากเสือครับ
จากการสำรวจของนักวิจัยเสือโครงพบว่า
ปัจจุบันในประเทศไทยมีเสือโครงสองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบตัว
กระจายพันธุ์อยู่ในพื้นที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นะเรสวน

และเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าฮาลาบาลาครับ
จากนี้ยังมีเสือโครงที่ได้รับอนุญาตจากกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์
ให้ดำเนินกิจการสวนสัตว์ของรัฐและเอกชนอีก สามสิบสาม แห่ง
จำนวน หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสาม ตัว
โดยอยู่ในพื้นที่การดูแลของสำนักอนุรักษ์สัตว์ป่าหนึ่งแห่ง

สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่หนึ่งปราจีนบุรีสี่แห่งหนึ่งร้อยสิบเอ็ดตัวครับ
สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่สองศรีราชา แปด แห่ง สี่ร้อยเก้าสิบสาม ตัว
สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ สาม บ้านโป่ง หก แห่ง หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ตัว
สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่สี่สุราธานีสองแห่งสี่สิบเก้าตัว
สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ ห้า นครศรีธรรมราช สาม แห่ง หกสิบเก้า ตัว
สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ หก สงขรา หนึ่งแห่ง ยี่สิบสอง ตัว
สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ เจ็ด นครราชศรีมา สาม แห่ง ยี่สิบสี่ ตัว
สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ เก้า อุบลราชธานี สอง แห่งนะครับ ห้าสิบสาม ตัว
สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ สิบหก เชียงใหม่ สาม แห่ง หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ตัว
โดยในจำนวนนี้มีสี่แห่งที่ได้รับอนุญาตให้เพาะพันธุ์เสือโครงได้ครับ
สำหรับการขออนุญาตเลี้ยงเสือโครงในสวนสัตว์
นางเตือนใจนุษย์ดำรงนะครับซึ่งเป็นผู้อำนวยการสำนักอนุรักษ์สัตว์ป่าระบุว่า
ผู้ดำเนินกิจการจะต้องแจ้งกรมอุทยานแห่งชาติทุกครั้ง
โดยต้องนำเอกสารการครอบครองไปแสดงต่อเจ้าหน้าที่
และต้องขออนุญาตเคลื่อนย้ายทุกครั้งตามวันเวลาที่กำหนดเท่านั้น
ซึ่งหากมีลูกเสือเกิดใหม่จะต้องแจ้งไปยังกรมอุทยานภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
เพื่อเจ้าหน้าที่นั้นจะนำไปลงทะเบียนแล้วก็ฝังไมโครชิป
ในการติดตามตรวจสอบประวัติหากเสือโครงตายไปครับ
และก็ต้องแจ้งภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเช่นกัน
แล้วก็ห้ามทำลายซากจนกว่าเจ้าหน้าที่จะเป็นผู้ดำเนินการเอง
จึงมั่นใจว่าไม่มีการนำซากเสือโครงส่งขายต่างประเทศอย่างแน่นอนครับ